กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายเกียรติสิทธิอมรสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์นะครับ
ผมก็ได้สงวนคำแปรยติไว้คือตัดลดงบประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของกระทรวงพลังงาน
ที่ผมดำเนินการเช่นนั้นเพราะว่า ผมฝากโจทย์ไว้เยอะนะครับท่านประธานครับ
ในช่วงวาระหนึ่ง ผมฝากโจทย์ไว้ค่อนข้างมากทีเดียวว่าใน ในแง่ของนโยบายของกระทรวงพลังงานเอง
ถูกต้องหรือไม่เป็นประโยชน์สูงสุดกับประชาชนหรือไม่นะครับ
ผมขอทวนความจำนิดนึงนะครับเพราะผมตั้งโจทย์ให้กรรมาธิการไป
เพื่อไปพิจารณาในชั้นกรรมาธิการ แล้วผมก็ติดตามดูฮะว่า
ผลของการพิจารณาเป็นอย่างไรบ้างโดยการไปติดตามดูในรายงานบันทึกรายงานการประชุมของกรรมาธิการนะครับ
ก็อยากจะไล่เรียงให้ฟังตามนี้นะครับเพราะว่าผมจะมีคำถามต่อกรรมาธิการในเรื่องเหล่านี้ครับ

ในคราวที่แล้วเนี่ย ผมชี้ชัดเจนนะครับในวาระที่หนึ่ง
น้ำมันแพงก๊าซแพงค่าไฟแพงของแพงขนส่งแพง กระทบประชาชนทั้งสิ้น
แล้วในเอกสารงบประมาณเนี่ยดันไประบุว่า
ตัวชี้วัดที่สำคัญที่สุดคือการตั้งราคาพลังงานเนี่ยไปยึดโยงกับ รายได้ของครัวเรือน
ผมก็บอกว่ามันไม่ได้ครับท่านประธานนะอันนี้เป็นแนวคิดที่ที่ของประเทศที่ไม่มีพลังงานอะไรเลยในประเทศ
สำหรับเราเนี่ยเรามีพลังงานส่วนหนึ่ง มีทรัพยากรธรรมชาติส่วนหนึ่ง
มันต้องเกลี่ยครับต้องเกลี่ยต้นทุนฮะไม่ใช่เอา ต้นทุนเทียบกับกำลังซื้อของประชาชนมาเป็นหลัก
ตรงนี้มันผิดตั้งแต่ต้นฮะผมก็อยากจะถามว่าท่านท่านไปซักกันหรือเปล่าว่าไอ้นโยบายของกระทรวงนี่มันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
ขอฉากต่อไปเลยนะครับ แล้วผมก็บอกให้ช่วยไปดูนิดนึงนะครับว่า ราคาหน้าโรงกลั่นของเราเนี่ยมันแพงกว่าเขาแพงกว่า
มาตรฐานของภูมิภาคนี้เลยนะครับ ทุกปีนะครับผมเอาตัวเลขมาปีหกหนึ่ง หกสอง หกสาม รวมทั้งหกสี่ด้วย เห็นได้ชัดว่าสูงกว่าทุกปีฮะ
ปี หกสี่ เนี่ยสูงกว่า หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมก็ถามว่าไปทวนดูกันไหมนะครับฉากต่อไปเลยนะครับ
ราคาก๊าซผมก็ชี้ให้เห็นโทษนะครับย้อนกลับครับราคาก๊าซฮะผมก็ชี้ให้เห็นนะครับในคราวที่แล้วนะครับว่าหลักคิดของเรื่องราคาก๊าซเขาไปคิดอ้างอิงราคาตลาดทั้งทั้งที่ประเทศไทยมีก๊าซส่วนหนึ่งอยู่ในประเทศมีต้นทุนที่ต่ำกว่า นะครับ คำตอบคืออย่างนี้ครับท่านประธานครับฉากต่อไปเลยครับ
สำนักปลัดนะครับ ออกมาชี้แจงนะครับว่า อันนี้อยู่ในรายงานการประชุมของท่านนะครับ จะปรับลดเงินเข้ากองทุนอนุรักษ์พลังงานจากสิบสตางค์เป็นห้าสตางค์ต่อลิตร ไม่ได้มีเหตุผลประกอบนะครับ โดนต่อว่าว่า ราคาพลังงานมันแพงก็บอกจะปรับลด ห้าสตางค์ฮะ คำถามมันมีอยู่ท่านท่านดูหรือเปล่าว่ามันแพงอยู่กี่สตางค์

ทำไมครับ ทำไมท่านเขียนในรายงานของท่านอย่างนั้นนะครับท่านท่านพอใจกับคำตอบอย่างนี้เหรอครับว่าปตทจะเป็นผู้ดำเนินการในแง่ ซึ่งซึ่งปตทเป็นเพียงตัวละครตัวหนึ่ง

ที่ไปสนับสนุนการทำงานของคณะกรรมการทุกคณะกรรมการ
ที่กำกับดูแลเลยครับ ท่านเห็นไหมฮะนี่คือคำตอบครับ
ที่บันทึกอยู่ในรายงานการประชุม เรื่องที่สามครับกบ
งกรรมการบริหารนโยบายพลังงานฮะ บอกว่าปรับราคา
หน้าโรงกลั่นห้าสิบสตางค์ ต่อลิตร ปรับไปตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด
มิถุนายนปีหกสาม ท่านครับ ท่านได้ไปดูหรือเปล่าครับว่า
เขาปรับหน้าโรงกลั่นจริงฮะ แต่ค้าปลีกไม่ปรับเลยครับ ที่
ปั๊มไม่ได้ปรับเลยครับ กำไรยังอยู่ในระบบทั้งหมดเลยครับ ที
นี้ถ้าเขาตอบท่านอย่างนี้เนี่ย มันมันมันไปได้เหรอครับ
ท่านยัง อนุมัติงบประมาณให้เขาเหรอครับ คำตอบ มีมี
บันทึกไว้ในรายงานการประชุมเช่นกันนะครับบอกว่า ถ้ามา
ถามอะไรเรื่องราคาในประเทศไทยมันแพงเพราะราคาใน
แต่ละประเทศมันต่างกันเพราะภาษีต่างกัน ผมไม่ได้พูด
สิ่งเหล่านั้นเลยนะครับผมบอกว่าราคาที่โรงกลั่นฮะ
ราคาหน้าโรงกลั่นไม่เกี่ยวกับภาษีในประเทศเลยครับ คำ
ตอบอย่างนี้หลงทางเต็มที่เลยครับ ท่านกรรมาธิการได้โต้
แย้งกับเขาหรือเปล่า ตั้งคำถามกลับไปกับเขาหรือเปล่า
คุณมาพูดอย่างเนี้ย ในมุมหนึ่งนะครับถ้าผมเป็น
กรรมาธิการอยู่ผมก็คิดว่าโอ๊ยคำพูดอย่างนี้มันดู
ถูกกรรมาธิการไปหน่อย มันไม่ได้หรอกครับตอบอย่างนี้ อีก
หนึ่งครับ ราคาขายปลีกไม่ยอมลงเลยท่านท่านท่านตอบ
ตั้งคำถามเขาหรือเปล่า เนี่ยครับผมเป็นกังวลอย่างยิ่ง
เลยนะครับว่า ในเมื่อผมตั้งโจทย์ผมพยายามนะฮะทำหน้าที่
ในฐานะสสดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนเพราะผมรู้ดี
ว่า ต้นทุนพลังงานคือต้นทุนของ สินค้าทุกประเภทกระทบ
กับชีวิตประชาชนกระทบกับค่าไฟ อย่างเต็มที่เลยครับ เรื่อง
นี่เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดครับเราผ่านไปง่ายๆไม่ได้ครับ
ผมก็เลยตั้งโจทย์ให้ท่านตอนวาระหนึ่งโจทย์ผมละเอียดมาก
เลยนะครับมีแผ่นสไลด์เยอะแยะประกอบการอภิปรายของผมแต่
พอท่านไปทำงานในกรรมาธิการปรากฏว่าสิ่งที่ระบุผม
ผมยึดโยงอย่างอื่นไม่ได้นอกจากรายงานการประชุมของท่าน แล้ว
พอผมอ่านในรายงานการประชุมผมก็ยิ่งกังวลขึ้นไปอีกฮะ
ก็ไม่มีอะไรมากครับขอคำชี้แจงจริงๆครับว่า เวลา
มีปฏิกิริยากันยังไงบ้างท่านยอมรับในสิ่งหรือใน
คำชี้แจงเหล่านั้นหรือเปล่า หรือมีแนวทางที่ท่านได้แนะนำ
ไปแล้วไม่ได้บันทึกในรายงานการประชุม